จับได้แล้วนะคะสำหรับชายที่อ้างตัวว่าเป็นสารวัตรโจ้ใช้ปืนไปข่มขู่คนขับรถอีกคันหนึ่งที่ขับปาดหน้ากันมานะคะ
ตัวเองก็รับสารภาพว่าที่ทำลงไปเนี่ยก็เพื่อต้องการที่จะขู่คู่กรณีที่ชักปืนออกมาก็เพื่อจะขู่เท่านั้น
แล้วก็ขอโทษตำรวจด้วยที่แอบอ้างตัวเองว่าเป็นตำรวจจริงแล้วไม่ได้เป็นตำรวจนะคะ
ก็อ้างเป็นตำรวจไปอย่างนั้นแหละอยากจะให้คู่กรณีกลัว
ตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบาลห้าควบคุมตัวนายอุดมทรัพย์ล้อมแก้ว
ผู้ต้องหาที่ใช้ปืนขู่คู่กรณีที่ขับรถปาดหน้ากันย่านพระรามสาม
แล้วอ้างตัวว่าเป็นสารวัตรโจ้คนนี้ล่ะค่ะ
ก็เป็นข่าวดังในโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอข่าวไป จับได้ที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะคะ
คดีนี้นายกิติศักดิ์แซ่หว่องเป็นคู่กรณี ก็นำหลักฐานภาพจากกล้องหน้ารถภาพนี้ล่ะค่ะ ไปแจ้งความกับตำรวจนครบาลบางโพงพาง
บอกว่าถูกรถยนต์ทะเบียนชช้างททงหกศูนย์หกเก้า กรุงเทพมหานคร ปาดหน้าที่ถนนรัชดาภิเษกมุ่งหน้าแยกสาธุประดิษฐ์
แล้วก็ผู้ชายคนที่ขับรถคันนี้ก็มีปืนเป็นปืนสั้นแบบลูกโม่นำปืนออกมาขู่แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นตำรวจชื่อสารวัตรโจ้ไปฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยนะคะ
สิ่งที่เราไม่น่าควรทำกันอะ คือคุณมาบิดกุญแจผมและขู่จะฆ่าผมจะทำร้ายผมเนี่ย สิ่งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่แบบว่า มันไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ ผมบอกกันแค่เนี้ย แต่ผมก็ต้องแต่ผมก็ต้องขอโทษที่ผมปาดหน้าคุณนะครับ อันนี้ผมลูกผู้ชาย ผมไม่ได้เป็นตุ๊ดนะ อันนี้บอกกันก่อน
ส่วนคนที่อ้างตัวว่าเป็นสารวัตรโจ้คนนี้นะคะนายอุดมทรัพย์สารภาพว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยถูกรถยนต์ของนายกิติศักดิ์ปาดหน้าก็เลยโมโหขับรถตามมาปาดคืนแล้วก็ลงจากรถใช้ปืนขู่เหตุผลที่อ้างตัวว่าเป็นสารวัตรโจ้ก็อยากจะให้คู่กรณีกลัวค่ะ

กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ส่วนจะเข้าข่ายความผิดกรณีแอบอ้างเป็นเจ้า
งานหรือไม่ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนรายละเอียดจากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ